คุณผู้ชมครับมาดูเหตุที่ปฐุมธานีนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้มีเหตุชายกระโดดจากบันไดเลื่อน
แล้วก็ตกลงไปชั้นล่างภายในห้างเลยนะ

แล้วก็เป็นนาทีที่ผู้ชายคนนี้วัยสามสิบสี่ปี
เขากระโดดจากบันไดเลื่อนชั้นสี่ของห้างแห่งนี้
ร่างไปกระแทกพื้นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเกิดขึ้นบริเวณหน้าร้านขายเครื่องเสียง
ซึ่งตั้งอยู่ชั้นล่างสุดของห้างสรรพสินค้าแห่งนี้

อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานสักช่วงประมาณสี่โมงเย็น
ตรงจุดที่ผู้กระโดดกระโดดลงไป
ตรงนั้นเองนะครับเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
พบว่าผู้กระโดดยังได้รับบาดเจ็บอยู่นะ
นอนหมดสติมีบาดแผลที่ศีรษะขาหักทั้งสองข้าง
แต่อาการสาหัสแล้วก็ทราบชื่อต่อมาคือ
นายอำริสอายุสามสิบสี่ปีในตัวของผู้บาดเจ็บเนี่ย

กู้ภัยก็ให้ความช่วยเหลือนะครับ
ส่งโรงพยาบาลแพทย์รังสิตอย่างเร่งด่วน
เพราะว่าถือว่าเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ

พยานเปิดเผยว่าผู้ได้รับบาดเจ็บได้พยายามจะทำร้ายตนเอง
ด้วยการกระโดดบริเวณช่องบันไดเลื่อน
แต่ตอนรอบแรกนะเจ้าหน้าที่รอปภเห็นเหมือนกัน

รอปภไปช่วยเหลือห้ามไว้ได้ทัน
แต่พอรอบสองสิครับช่วยเหลือไม่ทันครับ
ทำให้ผู้ชายคนนี้กระโดดลงมาจากบันไดเลื่อนชั้นสี่
ร่างก็ร่วงลงมาตามช่องบันไดเลื่อน
แล้วกระแทกพื้นชั้นล่างได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนสาเหตุนั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ
ล่าสุดน้องสาวของผู้บาดเจ็บ
ได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลเพื่อติดตามอาการของผู้บาดเจ็บ
แต่ว่าตัวน้องสาวเองก็ไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลกับนักข่าวนะครับ